คืนนี้เป็นคืนที่เจ็ดแล้วนะคะแล้วก็ครบเจ็ดคืนแล้วค่ะ
หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางวัดก็จะมีการเปิดกุฏิ
เพื่อที่จะตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็สิ่งของต่างของหลวงพ่อค่ะ
พระครูปัญญาประสิทธิคุณเจ้าคณะอำเภอและตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เปิดเผยกรณีการตรวจสอบทรัพย์สินของพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญธิตธรรมโม
หลังครบกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นเวลา เจ็ด วัน
โดยหลังการประชุมคณะกรรมการวัดฝั่งสงฆ์แล้วก็ฝั่งคารวาส
มีการกำหนดเตรียมเปิดกุฏิหลวงพ่อจรรย์ในวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์นี้
เพื่อตรวจสอบแล้วก็ลงทะเบียนทรัพย์สินต่างของหลวงพ่อจรรย์อย่างละเอียด

ซึ่งทางวัดอำภาวันยังเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาถือศิลป์
วิปัสนากรรมฐานพร้อมเปิดโรงทาน
จ่ายอาหารให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ชาวบ้านด้วย
เรื่องอาหารการกินก็เราจะทำแบบปกติ
ที่หลวงพ่อท่านเคยเลี้ยงประชาชนมา กินได้ทั้งวัน
โมงเช้านี่มีอาหารกินแล้ว
จนมืด เราเลี้ยงตลอดทุกวัน
เป็นโรงทานให้กับประชาชนทั่วไป
ชาวบ้านใครจะหิ้วปินโตมาใส่เราก็ไม่ห้าม
เพราะว่าเราให้ก็เป็นฐานแล้ว
เช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
พร้อมเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
บำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน

เริ่มบำเพ็ญกุศลถวายพระเด็จพระคุณ
พระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโม

พุทธศาสนิกชนสามารถแจ้งความประสงค์
ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพ
หลวงพ่อจรรย์ได้ระหว่างวันที่ หก กุมภาพันธ์

โดยในคืนนี้นะคะจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

โดยวัดสะเกดราชวรมหาวิหารได้สวดทำนองหลวงตามแบบเฉพาะราชสำนัก